คุณผู้ชมครับประสบกรณิกรไทยทั่วประเทศนั้นร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ
บรรยากาศภายในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนและข้าราชการทุกหมู่เหล่านำโดยนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ารวมพิธีเชิญเครื่องราชสักการะ เวียนประทักษิณรอบพระมหาธาตุเจดีย์สามรอบก่อนจะนำไปประดิษฐานหน้าพระธาตุโดยเครื่องราช
เป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดต่างๆสิบแห่งทั่วประเทศ จากนั้นทุกคนก็ร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีเชิญเครื่องราชสักการะที่ในหลวงรัชกาล
จงรักภักดีของชาวภูเก็ตที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ส่วนที่วัดเซกาเจติยามรามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
พระสงฆ์ที่ร่วมกันอุปสมบทหมู่ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพร้อมด้วยคณะสงฆ์และข้าราชการทุกหมู่เหล่า
พร้อมใจกันร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขณะที่กลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
รวมถึงทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกว่า สองร้อย คนนะครับในจังหวัดสุโขทัย
ได้ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่โครงการท่อระบายน้ำคลองต้นข้อทั้งสองฝั่ง
เป็นระยะทางสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมของชุมชน
ในการร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ